แซดวิจารณ์คันให้แซดคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับกู้ภัยกำลังพาคนเจ็บสูงอายุนะ
อาการหมดสติจะส่งโรงพยาบาลแต่ระหว่างทางเจอรถกระบะสีขาว
ขับขวางครับไม่หลบให้เปิดไปเถอะไฟวาบวาบกับเสียงไซเรน
เปิดไปเถอะนะแล้วมีการประกาศออกลำโพงขอทางถึงสองครั้ง

ไปคุยกับกู้ภัยสองคนนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์นี้
เขาเล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้พี่
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบสามแล้ว
ไม่รู้สึกตัวแล้วเป็นผู้ป่วยเข้าขั้นวิกฤต
จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับแล้วก็โทรประสานขอรถพยาบาล
ให้มารับผู้ป่วยกลางทางเจอกันครึ่งทางว่างั้นเถอะ
จากนั้นก็ขับรถมาถึงตลาดสดมิตรภาพมาเจอรถกระบะคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ไม่ยอมหลบครับไม่หลบรถฉุกเฉินทีมงานประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
บอกขอทางให้รถพยาบาลหน่อยครับด้านหลังมีคนไข้หมดสติครับ
พอมาถึงแยกไฟแดงติดไฟแดงคนขับรถกระบะลงมาฮะ
เดินมาหากู้ภัยแล้วบอกว่าเฮ้ยน้องไม่เห็นสัญญาณไฟจราจรเหรอ
นะครับกู้ภัยก็ตอบกลับไปว่าพี่หลังรถมีคนไข้หมดสติ
พี่ลงซ้ายให้ผมหน่อยได้ไหมครับคนขับรถกระบะไม่พูดอะไรกลับขึ้นรถไป
จนกระทั่งไฟเขียวก็ยังไม่ยอมหลีกทางให้นะฮะ
รถกู้ภัยต้องหาจังหวะออกขวาไปซะเองเลยนะครับ
ระหว่างเคลื่อนย้ายผู้ป่วยปรากฏว่ารถกระบะคันดังกล่าวทำทีทำท่า
เหมือนจะหักรถเข้ามาทางรถฉุกเฉินด้วย
สร้างความตกใจให้กับพี่กู้ภัยเป็นอย่างมาก
คลิปนี้เอามาโพสต์แล้วก็อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกนะครับ
หลีกทางให้รถฉุกเฉินครับ อืม

พี่ผมก็เลยบอกว่าพี่ก็หลบซ้ายผมนิดนึงก็ได้ครับ

แล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งบนรถนั่งรอไฟเขียว
พอไฟเขียวก็ขี่ไปเรื่อยครับจนถึงไฟแดงที่สอง
ผู้สื่อข่าวไปถามพันตำรวจเอกภูไทยชาวสูงเนินผู้กำกับสพด่านขุนทดนะครับ
บอกว่าได้รับรายงานว่าบุคคลในคลิปดังกล่าวคือ
ร้อยตำรวจเอกชาญชัยเบงจันทึกครับหรือรองเอรองสารวัตรสืบสวนสภ.ด่านขุนทด
กำลังขับรถไปรับภรรยาหลังจากไปอบรมที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
พื้นที่เขาใหญ่ครับซึ่งอาจจะสับสนจากที่ง่วงนอน
ขับรถไปรับภรรยาได้ยินเสียงรถกู้ชีพเปิดสัญญาณนะครับ
ไฟวับวาบแล้วก็เสียงไซเรนตามหลังจึงสับสนจะออกซ้าย
หรือจะไปตรงดี อืม พันตำรวจเอกภูไทยบอกอีกว่า
ขอโทษแทนรองเอด้วยลูกน้องด้วย

รองสารวัตรนายนี้ตอนแรกจะเดินทางไปขอโทษกู้ภัย

เข้าพบพนักงานสอบสวนสพปากช่อง

กรณีขับรถกิดขวางไม่หลบรถกู้ชีพ

ฐานความผิดตามพรบจราจร

ถูกเปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทครับ